นครสวรรค์เหตุการณ์นี้มันจะเป็นอุบัติเหตุทั่วไปหรือมันเป็นอาถรรพ์
คุณผู้ชมอยากให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นรถไหลครับพี่เบิร์ต ค่ะ
พี่น้ำแข็งรถไหลไปชนห้องแถวเสียหายไปนะ
แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกภายในสองวันเกิดขึ้นสองรอบแล้วอะ

ไหลอีกแล้วรถไหลอีกแล้ว แสดงว่าเกิดขึ้นซ้ำแล้ว อืม
ซ้ำเล่าคุณผู้ชมฮะอันนี้คือล่าสุดคือเมื่อวันศุกร์ที่
ผ่านมา ยี่สิบเก้า กันยายน คุณผู้ชมเป็นวงจรปิดในซอยโรงรับจำนำอำเภอตากฟ้าที่นครสวรรค์
กระบะดำไหลไหลไหลแล้ว เหมือนเบี่ยงออกไปอะ เออเดี๋ยวก่อนให้ดูสองมุมใช่ไหม
ใช่เนี่ยคนวิ่งออกมาดูเลยตกใจใหญ่เลยคุณผู้ชม
แล้วมันมีตู้เก็บสายดับเพลิงที่ติดตั้งอยู่ตรงนั้นก็เสียหายไปค่ะ
รถแล้วก็ตู้ก็เสียหายชาวบ้านก็ตะโกนครับอย่างที่ได้ยินไป
เจ้าของรถนะที่วิ่งมานั่นน่ะวิ่งมาหน้าตาตื่นเลยอะ
ไม่นึกเหมือนกันว่ารถจะไหลครับ เออ แล้วรถไหลอีกแล้ว
แต่ว่าถ้าย้อนกลับไปคุณผู้ชม วันพุธ วันพุธนะนี่วันพุธ อันนี้ไหลเหรอ
อันนี้ไหลแบบเอาหน้าเข้า เออเอาหน้าเข้าเป็นกระบะสีบรอนเงินไหลมาตามสายฝนเลยคุณผู้ชม
เฮ้ย ปักเข้าไปฮะ นี่ฮะไหลเข้าไปชนแล้วครับ
นตรงนั้นมันลาดเหรอดอมมันมีความลาดเอียงอยู่เหรอ
ลื่นด้วยไปชนเสาหลังคาห้องแถวโต๊ะเก้าอี้แล้วก็ท่อประปาเนี่ยแตกเสียหาย
บริษัทประกันก็เข้ามารับผิดชอบค่าเสียหายของชาวบ้านตรงนั้นแล้ว
คือมันเป็นสองคันที่มีมูลเหตุอาจจะตรงกันคือไม่ได้ดึงเบรกมือ
แล้วเวลาเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเที่ยงเหมือนกัน
มันก็ไหลได้ไงถ้าอย่างนั้นถ้าไม่ได้ดึงเบรก
แล้วมันไหลลักษณะเฉียงอะพี่น้ำแข็ง
เฉียงเหมือนหลบรถที่จอดอยู่ริมถนนในซอย
คันอื่นไม่โดนนะเออแต่ไปชนเข้าห้อง

ใช่ฮะล่าสุดเมื่อวานนี้นักข่าวลงพื้นที่ไปถามชาวบ้านในซอยนั่นเลย
ชาวบ้านก็ยอมรับว่าเออนักข่าวแปลกใจเหมือนกัน
หากรถไม่ดึงเบรกมือแล้วเกิดไหลแต่

ที่รถมันไหลมาแล้วไปหลบรถยนต์คันอื่นน่ะ ไอ้ อืม
จอดอยู่ก็ไม่ได้โดนชน แล้วเจ้าของรถทั้งสองเหตุการณ์จำได้ว่าดึงเบรกมือแล้ว อ้าวยังไง อ้าว
แล้วพอไปตรวจสอบก็พบว่าเบรกมือมันโดนปลดลงครับ

ภาพสองคลิปเนี่ยมันมุมเดียวกันที่ไหลมา
แล้วเขาก็เขาก็ไม่แน่ใจนะว่าเขาล็อกเบรกมือไว้ไหมเขาก็ไม่แน่ใจกัน

หรือว่ามันล็อกแล้วมันปลดเองได้ ใช่ไหม มันปลดเอง

มันปลดเองได้

มีอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมที่ชาวบ้านเขาคล่องใจ

จะเป็นเรื่องลี้ลับหรือไม่ลองฟังดู

จุดตรงนั้นนะพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตจุดที่รถมันหักหลบ

อ๋อเมื่อกี้ไงสีฟ้าน่ะคุณผู้ชม ฟ้า

เฮียเจ้าของอะเจ้าของโรงรับจำนำ
ท่านก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถยนต์ครับ

ก็มีรถจอดอยู่หน้าโรงรับจำนำนะ

ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณ